เป็นรถเก๋งหลุดโค้งแล้วก็ตกทาง
ตอนแรกก็คิดว่าเป็นข่าวแบบนี้ธรรมดา
แต่พอปรากฏไปตรวจสอบคนขับมีกลิ่นเหล้าจริง

แต่เบาะหลังคุณเจอจีวอนเจอเครื่องสังขทาน

แต่ชุดคนที่นั่งมาด้วยเนี่ยใส่ชุดคารวาสนะคะ

ท่านคือพระแต่ทำไมใส่ชุดคารวาส
หนีออกมาจากวัดหรือเปล่าไปกินเหล้าอะไรหรือเปล่า

ใช่ค่ะสภาพรถแบบนี้อยู่ตรงโค้งบ้านหาดยาง
ที่ตำบลหาดยางศรีมหาโพที่ปาจีนบุรีนะคะ
ซึ่งพอไปตรวจสอบรถเก๋งคันนี้เขาเสียหลักไปชนราว
ที่มันเป็นราวเหล็กกั้นทางกั้นข้างทางเนี่ยค่ะ

คนแรกเนี่ยเป็นคนขับรถคือนายวิศนุแซ่อึ้งอายุห้าสิบสี่ปี
กลิ่นเหล้าเนี่ยแบบฟุ้งเลยก็เมานั่นแหละ

ส่วนอีกคนนึงเป็นผู้โดยสารนั่งอยู่ข้างคนขับเลย
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปช่วยเหลือนะค่อนข้างทุลักทุเลค่ะ

เขารูปร่างค่อนข้างแบบตัวใหญ่
ทีนี้ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนี่นี่คุณผู้ชมเห็นไหม
ตอนที่จะเอาออกมาดูสินี่ที่หน้าเนอร์ก็มีเลือดเนี่ย

ใส่ชุดทั่วไปนะแต่จริงเป็นพระนะ
เออเพราะว่าเขาไปเจอจีวอนไงที่ถูกถอดกองอยู่ที่ด้านหลัง
แล้วที่กระโปรงหลังรถก็เจอเครื่องสังขทาน

ที่มีตราของกรมศาสนาติดอยู่เป็นแบบเป็นปึกอะค่ะ
แล้วก็เอกสารการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า
ระบุชื่อเอาไว้ด้วยพระปริพัฒน์อายุสามสิบห้าปี
ท่านเนี่ยเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งที่ปราจีนบุรี

พอเกิดเหตุเนี่ยมีพระสงฆ์สองรูปมาที่เกิดเหตุ
แล้วพอพระเนี่ยมายืนยันก็บอกว่าอ๋อ
ผู้ชายที่ตัวอ้วนตัวใหญ่ที่ได้รับบาดเจ็บน่ะ
คือพระปริมพัฒน์จริง
แกบอกแต่ว่าจะไปอบรมอบรมเด็ก

ที่ศรีมหาโพธิเนี่ยเนาะ อืม ที่มาพูด เขาบอกเนนไว้เนนลูกศิษย์เขาอะ ครับ ตกลงตกลงอ่าคน

แล้วทำไมถึงไม่ใส่จีวอนล่ะคุณทำไมถึงใส่ชุดคารวาสแบบนี้
ทำไมออกมาจากวัดล่ะ ใช่แต่เบื้องต้นเนี่ยถามพระทั้งสองรูปไปนะ
ถ้าแบบนี้ผิดไหมพระสงฆ์สองรูปก็บอกว่ามันก็ต้องศึกจากการเป็นพระอย่างเดียวเลยค่ะ
วันนี้นักข่าวของเราไปที่วัดหลวงปรีชากูล วัดที่พระที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยคืออยู่ที่วัดนี้ ครับ
ไปเจอเจ้าอาวาสค่ะเจ้าอาวาสท่านเนี่ยมีอาการอาภาษณ์ผ่าตัดหัวเข่า
ทีนี้ท่านเจ้าอาวาสก็เลยมอบหมายให้ประธานแล้วก็วัยยาวัชกรให้ข้อมูลแทนนะคะ
ซึ่งทางวัยวัชกรก็พูดบอกว่าพระที่ประสบอุบัติเหตุคือพระปริพัฒน์
อายุสามสิบห้าปีเนี่ยเพิ่งจะได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสเมื่อปีที่แล้วเอง
เพราะว่าพระปริพัฒน์เนี่ยบวชเรียนมาเป็นสิบพรรษาแล้วนะ
เป็นพระที่เก่งเลยแหละมีความรู้แล้วก็เป็นพระนักเทศเป็นพระวิทยากรในวงการสงฆ์แถวๆปราจีนบุรีพอพูดชื่อพระปริพัฒน์มาทุกคนอ๋อทุกคนทุกคนรู้จัก ครับ
ซึ่งไม่คิดเลยว่าจะทำตัวแบบนี้ตอนนี้ค่ะคนในวัดเองกรรมการลูกศิษย์ลูกหาเขาตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ
แล้วเราก็ถามวัยยาวัชกรด้วยว่า
รถเก๋งคันที่เกิดอุบัติเหตุนั้นเป็นรถเก๋งอะไรยังไง
เขาบอกว่าจริงรถเก่งคันนั้นมีคนใจบุญถวายให้กับวัด

แต่ว่าท่านเจ้าอาวาสก็บอกว่าพระลูกวัดในวัดนี้
ใครจะใช้งานอะไรก็มาใช้รถคันนี้ได้
คนขับรถที่พาขับไปแล้วก็เมาเนี่ย
คนนั้นก็เคยบวชอยู่ที่วัดนี้ศึกออกไปนานแล้ว
ทีนี้ไม่รู้เหมือนกันนะว่าพระปริพัฒน์เนี่ยออกไป ใช่ ออกไปทำอะไรกัน ออกไปทำอะไรกัน
เออไม่รู้แต่เท่าที่รู้ตอนนี้เนี่ยที่บอกได้เลยเนี่ย
มีการประชุมแล้วแล้วก็มีมติออกมาแล้ว
ว่าจะต้องลาศิกขาพระปริพัฒน์
หลังจากที่รักษาตัวที่โรงพยาบาลเสร็จ

ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการต่อไปด้วย

แล้วก็แต่งตัวเป็นคารวาสแบบนี้นะคะ